ธรเขตปกติเลี้ยงสัตว์ไหมครับ

พี่เบิร์ดก็เลี้ยงเลี้ยงหมากี่ตัวสี่ตัวป่ะ

เดี๋ยวหมาต่อมาหมามันก็เลี้ยงเขต

ยี่ห้อสลิกกี้นะฮะแบบโซ่

หนังหมาเนี่ยนะครับ สงกรานต์ คอหมาชัด

สลิกกี้เหมือนกันครับผม

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เอาล่ะได้ความรู้กันแบบแน่นไปแล้วนะคะ

ปอกคอหมาทั้งสามแบบนี้นะคะ
จากสลิกกี้คิดว่าแบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อมืออย่างเงี้ย อ่า

ตอนเราไปซื้อพวกแหวนพวกอะไรอย่างนี้

อะผมในความคิดผมนะ

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่

แบบผ้าพิมพ์ลายพร้อมกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้ว

ใช่เดี๋ยวพี่วางให้ไป โอเค และ

แบบสายหนังพร้อมกระดิ่งค่ะ
อันนี้คืออันที่เขตไม่ได้เลือกนะคะ ราคาอยู่ที่ หกสิบ ครับ
สุดท้ายนี่เลยค่ะแบบโซ่พร้อมกระดิ่งค่ะ
ที่ธรเขตเลือกนะคะต้องถูกกว่าหกสิบบาทนะคะ
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า เอ๊ เก่งมาก
คอสุนัขยี่ห้อสลิกกี้แบบโซ่พร้อมกระดิ่ง
อันนี้ค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้ธนาเขตสะสมไปแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพัน บา ขอบคุณครับ ท

แต่ว่าจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกก็มาดิคะ นี่ผงอะไรคะเนี่ย ค่ะ นี่คือผงหมูแดงฮะ หมูแดงขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะฮะราคา
ไม่แพงเพราะมันถูกมากเพราะนี่คือผงปรุงอาหารโลโบ
อันนี้ชุดทำไส้อั่ว หกสิบกรัม ราคาถูกที่สุดลูก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอสปรุงรสผัดไทยครับผม
อันนี้บอกได้เลยว่าราคาถูกมาก
เขตนี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ผงโลโบทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดเลยคะ?
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ

เพราะว่าเนื่องด้วยเป็นผงทำอาหาร
ซึ่งปกติผู้ชายก็น่าจะไม่ค่อยทำอาหารอยู่แล้ว

ง่ายเนอะผัดกะเพรา ได้ใช่

อันนี้คือผงหมูแดงนะร้อยกรัม
ชุดทำไส้อัวซอสปรุงผัดไทย

ผู้หญิงอย่างพี่เป๊กยังไม่ค่อยทำเลย

แตกต่างกันที่รสชาติและน้ำหนักค่ะ
ถามว่าปกติเคยซื้อผงพวกนี้มาทำอาหารไหม

ไส้อั่วนี่ไปเชียงใหม่ซื้อ เลยดีกว่าไปเลย

Simple แบบคนหากินง่าย แบบว่าชาวบ้านน่าจะแบบว่าซื้อทำได้ง่ายผัด อ่าฮะแล้วก็ทำได้
ครับ ผัดไทยนะน้ำหนักเยอะกว่าใครเพื่อนเลย

สุดท้ายเลยค่ะเป๊กจะเฉลยนี่เลยค่ะ
ซอสปรุงผัดไทยที่ธรเขตเลือกนะคะ
ต้องถูกกว่า ยี่สิบเก้า บาท
ขอให้ถูกกว่ายี่สิบเก้าบาทค่ะ
และราคาอยู่ที่

ถูกที่สุดที่ต้องเรียกแบบ ครับ
ที่ต้องกรี๊ดว่าคุณพระคุณเจ้าเลยคือบาทเดียว บาทเดียวเอง
บาทเดียวเลยบาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูเกือบแล้วเกือบแล้ว
สามหมื่นห้าร้อยอยู่ค่ะ เอาล่ะมั่นใจแบบนี้ก็ไปกัน
เลยค่ะสำหรับคำถามข้อนี้ถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้น
มาค่ะ อะไร นี่คือเจ
ไลท์นะคะ อร่อยเลยแหละ

ขนมเยลลี่ผสมผงบุกและน้ำองุ่นขาว

เจเล่ไลท์ขนมเยลลี่ผสมบุกผงและน้ำส้ม

เป็นเจเล่ขนมเยลลี่ผสมบุกผงและน้ำลิ้นจี่นะคะ

บุกก็คือทำให้กินแล้วอิ่ม
แล้วก็ค่อยจะไม่ค่อยทานอย่างอื่น

มูลค่าสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
วุ้นทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะไม่รู้เคยทานไหมเจเล่ไลท์
ยทานแต่ไม่เคยทานแบบ
นี้อะครับไม่เคยทานแบบแก้วอย่างเงี้ย
เนาะองุ่นขาวส้มลิ้นจี่
ทั้งหมดมีบุกผงผสมอยู่ในนั้นด้วย
นี่คือถ้าถ้าเลือกนะคือต้องเลือกรสที่ที่ตัวเองชอบอย่างเดียวเลยอะ ครับ
ผมชอบกิน ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ที่สุดเอาลิ้นจี่ลิ้นจี่

ผมว่าทุกอย่างมันแค่ต่างกันแค่ส่วนผสม

เอาที่ชอบได้ไหมอะ เนาะเอารส ได้

ผมว่าเอาลิ้นจี่
เลือกแล้วนะคะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ลิ้นจี่เลยค่ะ
นี่คือสินค้าที่ธรเขตเลือกนะคะ
ราคาตั้งต้นเปิดประเดิมอยู่ที่ สามสิบ

เจเล่ไลท์นะคะน้ำองุ่นขาว
ต้องแพงกว่าสามสิบบาทค่ะ

และราคาอยู่ที่

ยินดีด้วยน้องครับ เก่งมาก
น้ำลิ้นจี่นะรสชาติที่โปรดปานแบบนี้
โอ้โหทำให้ชนะไปนะคะเพราะว่าถูกที่สุด
ขอบคุณรสชาติที่ชอบ

ผ่านข้อที่หกมาแล้วค่ะตอนนี้ธรเขตสะสมไปแล้วค่ะ
สามหมื่นห้าพันบาท ธนเขตตอนนี้ข้อที่หกแล้วค่ะเจ็ด

คว้าเงินแสน มันยาก ขึ้นเรื่อยๆมันยาก ขึ้นเรื่อย
ยากขึ้นเรื่อยๆนะในความคิดผมตอนนี้นะ เพราะมันสองข้อสุดท้าย

ผมเห็นจากข้อนี้แล้วครับพี่เป๊กกี้
ผมว่าต่อไปเนี่ยมันจะคนเรามันจะเดาถูกตลอดเวลาเนี่ย ถูกต้อง
มันยากแล้ว นี่ อันนี้นี่ทุกอย่างปริมาณเท่ากัน แก้วเท่ากัน เนี่ย
ต่างกันจุดสตางค์บ้าบอ
ตอนที่เฉลยนี่คือแบบแทบกั้นหายใจเลยไหม
ใช่ครับนี่เจอจุดห้าสิบสตางค์โอ้โห

โอเค เอาล่ะถ้าหยุดในข้อนี้ค่ะ
รับไปครึ่งหนึ่งนะคะจาก สามหมื่นห้าพัน
รับไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สนุกไหม ต่อไปนี้เวลาไปซื้อของจะดูราคาไหมเนี่ย สนุกสนุกมากครับ
จะตั้งใจดูราคามากขึ้นครับ เพราะว่าปกติเราจะจ่ายเราก็รอรับตังค์ทอนอย่างเดียว
ยิ่งเป็นของราคาเล็กๆนะเรารวมๆใส่ถุงนะ
ไปเลย ใช่ ไม่ค่อยได้สนใจ ทีหลังเดี๋ยวพอไปช้อปปิ้งเก่งๆ

วันนี้รับตังค์ไปแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่น่ารักของเราด้วย
คุณเขตธารเขตเลือกที่จะหยุด
รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งที่สะสมมากลับบ้านแบบหล่อไปเลย
และเมื่อคนเก่าไปผู้แข่งขันคนใหม่ก็ต้องมา
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ